โอไมครอนในขณะที่ทั่วโลกเขาสะพรึงกลัวกัน
ประเทศประกาศปิดประเทศไปแล้ว
อย่างญี่ปุ่นนี่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
อย่าไปกังวลจนเกินไปนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้
อีกหนึ่งคนที่บอกว่าอย่าไปกังวลจนเกินไป

แต่ดูจากมาตรการที่ล่าสุดประกาศออกมา
ร้านอาหารก่อนหน้านี้นั่งดื่มนั่งดริ้ง

ตอนนี้ขยายเวลาให้นั่งดื่มที่ร้านได้ถึงห้าทุ่ม
ให้นั่งดื่มที่ร้านได้ถึงห้าทุ่ม

มีผลแล้วนะคะคุณผู้ชม
เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวานี้เป็นต้นไป
พรุ่งนี้ใช่ค่ะพรุ่งนี้ที่บอกว่ามีผลแล้ว

ส่วนผับบาคาราโอเกะพี่เบิร์ตและอาบอบนวดยังคงปิดนะคะ
ทำไมอันนี้ตั้งใจบอกพี่มากเลยครับ

พี่ไม่เข้าผับนานแล้วแก่แล้วไม่เข้าไปปวดหัว
เหรอคะ ย้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ที่หลายคนกังวลกันอยู่เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ทางคุณหมอสุภกิจสิริรักษ์
อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านออกมายืนยันท่านบอกว่าคืองี้
ตั้งแต่มีการเปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีการตรวจหาทั้งหมดคือ สี่สิบห้า ตัวอย่างจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศ
และอยู่ระหว่างการวิเคราะห์อีกสามสิบตัวอย่าง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งสบายใจได้คุณหมอสุภกิจบอกแบบนี้
ตอนนี้ประเทศไทยยังไม่พบเชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่คือโอไมครอน
ยืนยันอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลนั่นก็คือเอ๊ะการใช้น้ำยาตรวจหาเชื้อโควิดเนี่ย
ใช้หาตรวจเชื้อโอไมครอนไม่เจอ
แต่คุณหมอบอกว่าคืออย่างนี้
การหาเชื้อโอไมครอนเนี่ยอาจจะมีการตรวจพบบางยีน
และตรวจไม่พบบางยีน
คือที่เรารายงานกันไปมันมีการเอ่อเรียกว่าอะไรนะกลายพันธุ์ไอ้
ตัวสไปร์ไอ้หนามโปรตีนนะคะ

นั่นแปลว่าอะไรคะที่คุณหมอบอกว่า
ยีนก็ตรวจพบบางยีนก็ตรวจไม่พบ
แปลว่าโอกาสหรือเปอร์เซ็นต์ในการตรวจพบ
เนี่ยน้อยลงถูกไหมคะ ครับ
อาจจะตรวจไม่เจอไงใช่ไหมคะ
แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวัง
เราต้องดูแลตัวเองสิ่งสำคัญคือกาดอย่าตก
ล้างมือบ่อยหน้ากากอนามัยยังคงต้องสวมใส่นะคะ
ส่วนเรื่องสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเนี่ยโอชาบอกว่าอย่ากังวลค่ะพลเอกประยุทธ์
โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็บอกว่าอย่ากังวลจนเกินไปอย่าวิตกกังวลจนเกินไปขออย่างเดียวให้ฉีดวัคซีนให้ครบเร็ว
ตอนนี้เรามีวัคซีนเพียงพอ

ตอนนี้คือบ้านเราก็มีวัคซีนทางเลือก
ที่รัฐบาลจัดสรรให้ฟรีอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเลือกฉีดได้เลย

เหมือนที่จังหวัดสุรินอยากได้วัคซีนตัวไหน
เอาปากกามาวงเหมือนกันนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ตอนนี้มีให้เลือกเยอะมากรีบฉีดนะคะเร่งฉีด

คือที่ท่านนายกพูดถูกจริงอยู่อย่างหนึ่งที่สุดเลย

คือถ้าฉีดได้ฉีดนะครับเพราะว่า
ต่อให้เป็นโอไมครอนหนักมันก็เบา
และสายพันธุ์อื่นด้วย นะฮะ อืม